ภัยกันหน่อยพ่อค้าแม่ขายที่ขายอาหาร
เวลารายดงรายเดอร์เข้ามารับอาหารเนี่ยมันก็ปกติถูกไหมล่ะ

แต่อย่างนี้ไปเจอรายเดอร์ผี

รายเดอร์ผีผีผีมาหลอกจริง

ยังไงล่ะคุณชนะมันก็ปกตินี่รายเดอร์เขามารับอาหาร

รายเดอร์ผีที่ไม่ใช่รายเดอร์จริง

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม

ใช่ครับที่ร้านอาหารตามสั่งในหมู่บ้าน
สิครินซอยรามคำแหงยี่สิบสี่แยกสามสิบ

เขานำคลิปนี้มาฝากเตือนกันเอาไว้

คนนี้มารับอาหารมาแบบตีเนียน

แล้วคุณดูนะจากนั้นไม่กี่วินาที

แล้วก็มาถามถึงอาหารที่สั่งเอาไว้

คือสรุปว่าสีชมพูเนี่ยไม่ใช่เจ้าของออเดอร์
ใช่ แต่มาตีเนียนเอาของเข้าไปเลยซะอย่างนั้น

จังหวะนี้จังหวะที่สีชมพูเขาได้กับข้าวไปแล้วใช่ไหม

ตามองตาสายตาก็จ้องมองกัน

เออที่ก็มันออเดอร์เขา
ก็ขับตามแต่ไม่ทัน

แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็บอกว่าต้องเตือน

ให้รายเดอร์มารับอะไรก็ว่ากันไป

ส่วนรายเดอร์ด้วยกันเองก็ต้องตรวจสอบให้ดี

เออนะอย่าทำให้เรากังวลแบบนี้สิ
นะอุ้ยสมัยนี้มันยิ่งแบบน่ากลัวอยู่อะ